ดูอันนี้ต่อพอเห็นข่าวแบบนี้เอาจริงนะ
เวลาที่มีข่าวอ่านแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันกระทบความรู้สึกเหมือนกัน

ใช่ผู้หญิงมัดใส่ถุงดำแล้วก็ไปทิ้ง
ถามว่าน้องน้องเป็นยังไงน้องยังหายใจอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่า ใคร เอาเด็ก เกิด ใหม่นะ เอาเด็กเกิดใหม่มา ทิ้งไว้หน้าบ้านสุนัข ที่บ้าน เห่า ห่อแล้วเฝ้าไปล่าง อาบน้ำอุ่น ไข่ยัง สิออกเออ ห่อ โลดล่ะห่อโลด
ไปลุกมาดูครับกับ แกเวียงครับก็ลุกขึ้นมาดูก็เลยเห็นก็เลยได้เรียกกู้ภัยและแจ้งระเบียนมันเดือมาดูแลในเบื้องต้นนะครับ
เด็กยังมีชีวิตอยู่โรคยังไม่ตัด นะครับตัวเด็กผู้หญิงครับ
เอามาใส่ถุงดำทิ้ง รอบนี้เอามาทิ้งเอาไว้เนี่ยนะอยู่ในถุงขยะ คือรอบนี้เจอที่ไหนอะ
คือเนื้อตัวยังมียังมีแบบเขาเรียกอะไรอะเออเป็นไขที่ออกมาจากท้องแม่อยู่เลยอะ
นี่คือไม่รู้ว่าเอามาใส่ถุงดำทิ้งใจของแม่หรือสีถุงขยะที่ดำกว่ากัน โอ้ยน้ำแข็ง
แล้วน้องตัวเริ่มเขียวแล้วนะพี่เบิร์ตคือหายใจแผ่วหายใจถี่แล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยกู้ภัยมาช่วยเหลือเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน
บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หนองคายห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเองนะคะ
ถามว่าใครโทรแจ้งล่ะเจ้าของบ้านสิ คุณภูเวียงอินทวงศ์ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะหมามันเห่าหมามันเห่าหน้าบ้านเห่าไม่หยุด
มีใครมาก็เลยเดินออกมาดูห้าทุ่มแล้วไงแล้วพอมาดูหน้าบ้าน
ทางร้อยตำรวจตรีสมมาตรกุลเนธเนี่ยรองสารวัตรเป็นเพื่อนบ้านกันบอกว่า
เนี่ยรองสารวัตรมาตรวจสอบหน่อยซิอะก็แจ้งกู้ภัยด้วยกู้ภัยมาช่วยเหลือ
เห็นไหมคะทางตำรวจบอกว่าพอผมมาดูนะผมเห็นถุงขยะมันเหมือนกับกระดุกกระดิกได้อะ
ก็เอาไม้เขียวดูเพราะตอนนั้นก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะอะไร
แต่พอเปิดดูแล้วเนี่ยเนี่ยจุดตรงเนี้ยดอม ตรงแบบเป็นหญ้าข้างหน้าบ้านเลยอะค่ะอืม
เขาบอกตกใจมากเห็นทารกอยู่แบบห่อผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีเสื้อสีชมพูอยู่ในถุงดำอีกอะ
น้องตัวเขียวแล้วนะแต่ว่าน้องก็ร้องมาแวมาแบบนี้ค่ะ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเอาตัวเด็กส่งโรงพยาบาล
นี่ยังดีนะที่เด็ก ยังหายใจเด็กยังปลอดภัยกลัวเด็กจะเสียชีวิต
แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ไม่ใช่แค่แบบใส่ถุงดำแล้วเปิดด้วยนะมัดถุงดำ
น้องถึงตัวเขียวไง ตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาล
หนองคายแล้วนะคะอาการน้องปลอดภัยเดี๋ยวต้องตามอะ
แม่เด็กไปไล่ดูกล้องวงจรปิดซิใครเอาเด็กมาทิ้งเอาไว้แบบนี้
คือมันเกิดจากภาวะที่มีลูกยังไม่พร้อมใช่ไหม ครับ
หวังว่าคุณแม่ของเด็กจะเห็นข่าวนี้นะ เราได้เห็นสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะ ใช่
เรื่องการคุมกำเนิดเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ครับ